มาดูกันต่อดีกว่ากับความแซ่บของน้องสาวดิฉันเองค่ะ
น้องแกรนเดอะสตาร์คัมแบ็คแล้วค่ะ
นี่สมฉายาเลยค่ะ
กลับมาคราวนี้นะคะกับซิงเกิลที่บอกว่า
ไม่ได้อะไรนะชื่อซิงเกิ้ล
ชื่อซิงเกิ้ลว่าคุณผู้ชมปังมากจริงค่ะ
ปังที่หนึ่งตอนนี้เอ็มวีนะคะยอดวิวแตะหกแสนวิวแล้วจ้า
ฟังต่อมาคุณผู้ชมคนชื่นชมสเต็ปการเต้นของแกรนนะคะ
ว่าสมการรอคอยถึงเก้าปีค่ะ
และอีกหนึ่งความปังค่ะแกรนบอกว่าซิงเกิ้ลนี้ควักกระเป๋าเองค่ะ
แล้วก็แบบว่า passion เรื่องร้องเรื่องเต้นเนี่ยแบบแบบจัดเต็มแบบไม่ให้คนผิดหวังแน่นอนค่ะ แล้วเมื่อวานนี้
เจ้าตัวก็เชิญพวกเราสื่อมวลชนค่ะไปเก็บภาพโชว์ซ้อมเต้น
ละค่ะ บอกเลยนะคะ สับสับบดบดอ่า อ่าอ่าอ่าอ่าจริง ๆ คุณผู้ชม แกรนเปิดใจนะคะว่าเธอขอบคุณทุกกำลังใจที่ support นะ คะ อืม สวย ค่ะ
พร้อมบอกด้วยนะคะว่าแรงเชียร์ดีแบบนี้ค่ะ

เพราะครั้งนี้นะคะเธอมาแบบหูหลูบยาวแน่นอนค่ะ
แต่สำหรับใครที่แบบว่าแอบติเพลงนิดนึงว่า

ลองไปฟังดูดีกว่านะคะว่าเจตนาจริงของสาวแกรนมันเป็นยังไง
แต่ที่แน่ แน่นอนค่ะ
ก็เลยเราจะค่อนข้างที่จะแบบค่อนข้าง
รู้ว่ามันจะต้องเซฟตรงไหน
มันต้องอะไรอย่างเงี้ยเราก็คือพยายาม save ให้เต็มที่ค่ะเออ
หลายคนอาจจะไปโฟกัสที่เหมือนว่าความเซ็กซี่หรืออะไรอย่างนี้ค่ะ
คืออย่างเพลงนี้ค่ะแกรนเน้นตั้งใจที่จะทำเป็น performance
กันตั้งใจอยากจะทำเป็นเพลงที่แบบมันได้โชว์ performance จริงอะไรอย่างนี้
เราก็จะต้องดูตามคอนเซ็ปต์หลายคนมาจากหลายความคิดเห็นเนาะ
ว่าแบบว่ารสนิยมของแต่ละคนหรือว่าการเปิดใจการมองอะไรอย่างนี้ค่ะ
ใช่ก็ยินดีน้อมรับทุกคำติชมเลยค่ะ อืม

ส่วนเรื่องความรักค่ะน้องแกรนบอกนะคะว่ากับคุณเด่นคุณเนี่ย

แต่บอกว่าไม้เรียวจะสั่นหรือเปล่านี่นะคะ

เตรียมเลยเตรียมโดนหวดเลย
สรุปก็มีคนห่วงหนึ่งอัตรานะจ๊ะ
แต่ที่แน่น้องพี่เยี่ยมยอดมากนะคะ
เดี๋ยวพี่จะไปซ้อมเต้นนะคะพยายามมาก
ไม่ได้เลยมันเหมือนแบบยองหากบอะ

เห็นพี่แจ๊คซ้อมเต้นแล้วแต่ว่าลุกไม่ขึ้นต้องเรียกเพื่อน
แค่เสียงอาเมื่อสักครู่ยังเป็นเสียงไอเลยอะ
ก็ลองดูแล้วกันนะ แบบนี้